จัดกิจกรรมแสดงผลงานแห่งการทำความดี
ซึ่งเป็นผลงานส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมของโรงเรียน
เครือไทยรัฐวิทยาออกแสดงและแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อีกทั้งยังจัดอบรมครูเพื่อเพิ่มทักษะ
ในการสอนให้เด็กนักเรียนในไทยรัฐวิทยาอีกด้วยนะครับ
ครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ได้นำผลงานกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม
ประสบความสำเร็จในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแต่ละโรงเรียน
นำเสนอแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน
อันเป็นหนึ่งในกิจกรรมการสัมมนาความเป็นพลเมืองดี
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นายมานิดสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลที่ไทยรัฐ
และบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกล่าวว่า
การจัดกิจกรรมแบบนี้ได้จัดขึ้นตามภูมิภาคต่างมาแล้ว
โดยครั้งนี้ใช้จังหวัดขอนแก่นเป็นสถานที่จัดงาน
เพื่อให้ครูที่สอนวิชาความเป็นพลเมืองดีของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ได้มารับทราบนโยบายและวิธีการสอนนักเรียนแบบใหม่
ที่จะไม่ใช้วิธีการสอนแบบท่องจำเหมือนในอดีต
และที่สำคัญนะครับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ยังได้เปิดสอนวิชาสื่อมวลชนศึกษา
เพื่อให้เด็กได้รู้เท่าทันสื่ออีกด้วยครับ
วิชาพลเมืองดีกับวิชา สื่อมวลชนศึกษาให้รู้เท่าทันสื่อนะครับ
เพราะเราต้องการให้ผลิตผลของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
มีความแตกต่างไปกับโรงเรียนอื่นๆเพราะหลักสูตรของเราเนี่ยมีหลักสูตรพิเศษอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะต้อง

เลขาธิการมูลที่ไทยรัฐบอกนะครับว่า

ได้จัดการเรียนการสอนการเป็นพลเมืองดีขึ้นมา

ก็จะได้เป็นเด็กดีมีคุณธรรมในสังคม
ซึ่งจะเห็นได้จากที่ผ่านมาเด็กนักเรียนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จะเป็นเด็กที่มีกิริยาสุภาพมีมารยาทที่ดีงามมีจิตสาธารณะ
และรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นพลเมืองดี
ดังนั้นการนำครูผู้สอนมาอบรมจะเป็นการให้ความรู้ครู
เพื่อนำไปสอนให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ